คุณผู้ชมค่ะอย่างที่โปรยกันไปนะคะใครที่เป็นแฟนคลับลูกดารามาทางนี้เลยค่ะ
ไอ้เต้าพายุก่อนหน้านี้มีแต่เห็นภาพเล่นซนใช่ไหมตุ้งแช่ตุ้งแช่ค่ะ
อยากจะเห็นมุมอ้อนของเขาบ้างไหมก็มีเหมือนกันบอกเลยว่าละมุนมาก
อนคุณพ่อล่าสุดนี่บอกเลยว่าใจละลายทั้งโซเชียลเลยค่ะ
ใครบอกว่าไอ้เต้าพายุเนี่ยจะมีแค่มุมเล่นโซนเท่านั้นนะคะไม่จริงเลยนะเพราะว่าเวลาอยู่กับพ่อน็อตนะนานๆค่ะ
จะได้เห็นไอ้เต้าอ้วนเนี่ยหมดอ่อนโยนแสนละมุนกับคลิปล่าสุดเลยคุณผู้ชม
โอ้โห ดูแล้วยิ้มตามเลยนะคะ พี่อ้วนเนี่ยเขาอ้อนให้พ่อนะอุ้ม แล้วก็นอนซบแบบอ้อยหมดแรงแบบนี้
โอ้น่ารักจริงจะบอกว่านี่เขาเป็นคู่แฝดจริงนะคุณพ่อเขาเวลาอยู่กับแม่ชม
อยากจะให้ดูเต็มไปชมค่ะ
จะบอกว่าเป็นคนละคนเลยนะอยู่กับพ่อคือนิ่งเงียบสงบ

หรือว่าจะอ้อนพ่อขอกินอะไรหรือเปล่า

แต่พี่อ้อนเหมือนกันค่ะขอเลขหน่อยลูก